ดูสายหมูกระทะกันก่อนดีกว่าเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคนไปเจอเหมือนเป็นโรงงานดูเรื่องพวกเครื่องในอะพี่มด

แล้วเขาไปสุ่มตรวจเจอลักษณะพื้นที่ก็ไม่ได้เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน

แล้วเจอว่าเครื่องในต่างที่เอาไปขายตามร้านหมูกระทะ

ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านคือน้ำยาแช่ศพ

เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัช
เฉพาะบางร้านนะฮะ
เราอย่าไปทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เดี๋ยวกลายเป็นแบบช่วงนี้อากาศดีคนอยากกินหมูกระทะ

เดี๋ยวคนจะไม่เอาเฉพาะบางร้านบางร้านมันมักง่าย
ใช่บางร้านก็แต่บางร้านก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เขารับมาเนี่ยแช่ฟอร์มาลีนนะคะ
วันนี้ก็เลยมีการสุ่มตรวจนะคะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เป็นการสุ่มตรวจการปนเปื้อนสารฟอร์มาลีนในร้านอาหาร
พวกอาหารสดร้านหมูกระทะแล้วก็ตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ที่โคราชนะคะ
สุ่มตรวจไปเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแห่งเก็บตัวอย่างมาสี่ร้อยห้าสิบเก้าตัวอย่าง
ถามว่าเจอไหมคะพี่มด เจอ จากหนึ่งร้อยสี่สิบแปดที่เจอมาทั้งหมดเจ็ดสิบตัวอย่างนะคะ เจอสิ
ที่เป็นตลาดค้าส่งเจอสี่อย่างเก็บตัวอย่างไปสามสิบเอ็ดตัวอย่างเจอสี่ตัวอย่าง
ตลาดสดเจ็ดแห่งเก็บตัวอย่างไปแปดสิบห้าตัวอย่างเจอสี่ตัวอย่าง
ตลาดนัด สิบสาม แห่ง เก็บตัวอย่างไป สามสิบสาม ตัวอย่าง เจอ สาม ตัวอย่าง
แล้วก็ร้านหมูกระทะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แห่งเก็บตัวอย่างไปสามร้อยสิบตัวอย่างเจอฟอร์มาลีนห้าสิบเก้าตัวอย่างค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าลำดับชนิดของเนื้อหรืออาหารประเภทไหนที่เจอฟอร์มาลีน
มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนเยอะที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอันดับกันอันดับ ที่หนึ่ง คือ อาหารทะเล
ปลาหมึกกรอบอันนี้เขาขึ้นชื่อจริงนะว่ามันต้องแช่ฟอร์มลีนไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
หมึกแดงแดงที่เรากินกับเย็นตะโฟ ใช่ที่มันจะเป็นสีแดงแดงน้ำตาลน้ำตาลกรอบกรอบกรุบกรุบอะค่ะ
นี่นี่หน้าตาแบบนี้นี่ปลาหมึกกรอบให้คุณผู้ชมดูภาพ
อันดับหนึ่งมาวินคือปลาหมึกกรอบรองลงมาค่ะ อันนี้ฟังแล้วใจแป้วเลยอะปลาหมึกสด

คือเราได้ยินตลอดว่าอาหารทะเลอะเขาแช่ฟอร์มาลีนแต่อันนี้มันสดสดเลยอะ
ใช่ ปลาหมึกกรอบมาอันดับหนึ่งปลาหมึกสดมาอันดับสองอันดับที่สามคือสบายนางอันดับที่สี่คือกุ้งค่ะ

ใช่กุ้งคือเนี่ยสบายนางคืออันที่เป็นขาวเนี่ยใช่ไหม

ใช่ค่ะอันดับที่สี่คือกุ้งอันดับที่ห้าคือเล็บมือนางและอันดับที่หกคือแมงกระพรุนค่ะ
ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะเอาจริงจริงเขาบอกว่าเนี่ย
แต่ละปลาหมึกก็ไม่ใช่ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่
เหล่านี้นี่เองคือกลุ่มมาวินที่มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนเยอะที่สุดในปี สองพันห้าร้อย
เวลาที่ทุกคนไปกินบุฟเฟ่เป็นสิ่งที่ทุกคนจะสั่งเยอะกว่าหมูกว่าไก่
เพราะเรารู้สึกว่ามันแพงกว่าถูกต้องไหม
ใช่กุ้งเนี่ยกุ้งเนี่ยคนตักปลาหมึกคนก็ตักเยอะเลย
เนี่ยไอ้หมีภูเนี่ยตัวดีฟังแล้วเป็นไงลูก
แต่ขอเน้นว่าไม่ใช่ทุกร้านนะ สงสารพ่อค้าแม่ค้าจริงไม่ใช่ทุกร้าน
ซึ่งเบื้องต้นนะคะเขาบอกว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยเขาแจ้งตีกลับไปเลยนะคะ
บอกว่าให้หยุดการจำหน่ายแล้วเก็บอาหารออกไปทันที
แล้วก็ให้เปลี่ยนแหล่งซื้อเพราะบางทีอะพูดตรงตรงคือ
ให้ความเป็นธรรมกับร้านที่เขาไปรับมาด้วยว่าเขาเอง
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ต้นทางที่แบบขายส่งพวกแบบว่าเครื่องในขายส่งอะไรอย่างนี้
อาหารทะเลขายส่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาดูแลยังไงมา

แต่ทุกวันนี้เราไปงานศพจากสิบงานนะแปดงานคือมะเร็งนะ ใช่
ใช่ใช่จริงค่ะ เอาจริง
ก็มะเร็งมะเร็งยังเป็นโรคอันดับหนึ่งใช่ไหมคะที่ที่ทำให้คนเสียชีวิตเยอะที่สุด
เขาบอกว่าเนี่ยเราไปงานศพสิบงานเนี่ยลองดูสิแปดงานคือมะเร็ง
เนี่ยค่ะก็เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าก็เดี๋ยวจะมีการขยายผลแหละ
จากการตรวจร้านหมูกระทะจะออกตรวจตลาดค้าส่งที่เป็นแหล่งที่มาด้วย
ไปจำหน่ายอาหารสดที่มีสารฟอร์มาลีนตกค้างหรือว่าปนเปื้อนต่าง
แล้วก็จะส่งหนังสือแจ้งไปยังจังหวัดต้นทางแหล่งที่มาที่พบสารฟอร์มาลีนตกค้าง
อวสารปลาหมึกกรอบค่ะของโปรดฉันค่ะคุณแซมอะไรนะ คุณแซมอ่าน
คุณสำอาง คุณสำอางเออเนาะอันนี้คุณติ๊กติ๊กสวัสดีค่ะเนาะ
จริงอยากให้ทุกจังหวัดทำแบบนี้แหละคือหมายถึงว่าลงสุ่มตรวจแบบตรวจเชิงลุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพประชาชนอย่างเราเราสักนิดนึง จริงจริง
เพราะจะให้เราไปตามล่าหาเองว่าเออโทษนะคะหมูกระทะร้านนี้เครื่องในเอามาจากรับจากแหล่งไหนเหรอคะ
แล้วให้ตามไปที่แบบแหล่งนั้นเพื่อไปดูว่าขอโทษนะคะคุณแช่ฟอร์มาลีนหรือเปล่ามันก็ไม่ได้

เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องเป็นมาตรการอีกอย่าง

ให้ เราไม่ทุกคนตอนนี้ยิ่งหน้าหนาวเนี่ย

กินกี่ครั้งอาทิตย์หนึ่งอะ

เด็กรุ่นใหม่คือจะต้องกินหมูกระทะ
มันได้ฟิลมันได้มันได้อิ่มมันได้อร่อยมันได้แบบ

อากาศหนาวสิบเจ็ดวันนี้
เชื่อเหอะคนมุ่งหน้าไปกินหมูกระทะ

ขนาดโรงแรมอะยังทำเมนูหมูกระทะแบบ

แบบนั้นเลยเพราะว่ามันมันเป็นอาหารที่แบบว่า

ขึ้นชื่อเข้าถึงง่ายอร่อยได้ฟิล
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณดูดีนะฮะจะกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะมีวิธีอะไรที่เราจะสามารถดูได้ไหม
ไม่หรอก จิตใต้สำนึกของคนขาย
เนาะจริง
พวกเราก็คิดว่ากินยังไงให้คุ้มถูกต้องไหม
อันนี้คือคำถามคือไม่ว่าคุณจะเป็นคนจน
คนเรากินยังไงให้คุ้มจริงแต่ลืมไปบอกว่ายิ่งคุ้ม ยิ่งเสี่ยง
ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ร้านด้วยเนาะก็ปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดจากการกินใช่